นาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้นะคะ
เราคงต้องให้เวลาข่าวนี้หน่อยนะคะ

ที่บอกว่ากลับมาฉลองวันคล้ายวันเกิด
ครบรอบเจ็ดสิบปีของตัวเองเนี่ยนะคะ

บ้านเราเนี่ยคือเมืองพุทธถูกไหมคะ
ปกติแล้วเนี่ยคารวาสต้องไหว้พระสงฆ์
แต่กลายเป็นว่าภาพที่มันปรากฏเนี่ยนะคะ
พระสงฆ์ใส่สบงก้มลงกราบอดีตพระยันตระ
ซึ่งสถานะของพระยันตระในปัจจุบันในประเทศไทย

นายวินัยละอองสุวรรณ
กลับไปตั้งแต่ปีสามสิบเจ็ดจำได้ใช่ไหมคะ
ปีนั้นที่มีปัญหาว่าไปทำผู้หญิงท้องอะไร

แล้วปรากฏว่ามหาเทรสมาคมของไทยเนี่ย

ฉลองวันคล้ายวันเกิดที่บ้านนะคะที่บ้านเกิดก็คือประเทศไทยเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ถามว่าตอนนี้เขาพักอยู่ที่ไหนก็คือพักอยู่ที่อาสมเกพะลิตาโพธิวิหารนะคะ
เมื่อวานนี้ปรากฏว่านี่ค่ะมีทั้งปฐุชนคนทั่วไปที่เป็นคารวาสกลับไหว้อดีตพระยันตระ
ซึ่งอันนี้ไม่แปลกไม่เป็นไรมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ที่แปลกคือ
เฮ้ยพระสงฆ์พระสงฆ์ไปกราบไหว้อดีตพระยันตราซึ่งถือว่าเป็นคารวาส
แบบนี้มันใช่หรือเปล่ามันถูกหรือไม่นะคะผิดพระธรรมวินัยไหมนะคะ
นายวินัยละอองสุวรรณหรืออดีตพระยันตระเนี่ยยืนยันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ยืนยันว่าตนเองยังครองสมณเพศ มีความเป็นพระสงฆ์อยู่
เอาทำไมอะ ก็ตัวเองมั่นใจแบบนี้
คือตอนนั้นไม่ได้เอ่ยลา ไม่ได้เอ่ยลาก็ถือ ไม่ได้เอ่ย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะเพราะยังถือศีลแปดแม้มติ นี่ก็ได้ฮะ
จากมหาเทวรัฐสมาคมให้ขาดจากความเป็นพระ
อย่างที่พี่ต้นบอกไปไม่ได้เอ่ยคำลาศิขาไง
ก็ยังถือว่าตัวเองเป็นพระอยู่แต่เนี่ยค่ะ
ผมยาวหนวดยาวแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องที่สำนักพุทธออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับที่พระสงฆ์มาก้มกราบตนเองนั้น
เรื่องนี้ไม่แสดงความคิดเห็นเพราะถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล
แล้วไม่เคยบังคับจิตใจใครนะคะเดี๋ยวฟังหน่อยค่ะ

อาตมายังเป็นพระเต็มองค์ เป็นพระเป็นพระแท้ด้วย ไม่ใช่พระหลอก แต่อาตมา อ๋อยังเป็นพระอยู่ใช่ไหม
ตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดี มีระเบียบวินัย ไม่ไม่ไม่
ประพฤติผิดศีลธรรมไม่ประพฤติผิดคำสอนของพระเจ้า
เพียงแต่อาตมาไม่ปลงผมไม่ปลงหนวด
อาตมาไม่ได้ไว้นะผมหนวดก็ไม่ได้ไว้

เพราะตามไม่เคยที่จะ ลาจาก ผ้ากาสวพัด
แล้วไม่เคยเปล่งวาจาลาศิกาไม่เคย
อาตมายังบอกว่าอาตมามั่นคงอยู่ในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า

เพราะว่าการเมือง
อาตมาเข้าใจการเมืองเข้าแทรกเรื่องอาตมา
ไม่มีอะไร เพราะอาตมาทำงานมันเด่นเกินหน้าเกินตา

ของมหาเถระสมาคมตั้งแต่ปีสามเจ็ดเนี่ยถูกกลั่นแกล้ง
มีเรื่องของการเมืองเข้ามาแทรกกันนะคะ
ทีนี้เห็นไหมคะผมยาวคิ้วยาวหนวดดกแบบนั้น
อดีตพระยันตระบอกว่านี่ไม่ได้ไว้นะมันงอกเอง
แล้วเราก็ถามต่อว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้
ท่านจะบอกว่าท่านยังเป็นพระสงฆ์อยู่ครองสมณเพศอยู่ได้เหรอ
ท่านบอกว่าได้สิที่นุ่งเขียวห่มเขียวแล้วหนวดยาวเฟิ้มผมยาวแบบนี้เนี่ย
มันคือธรรมชาติมันคือธรรมชาติไม่ได้ผิดวินัยทางพระพุทธศาสนา
เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้กำหนดว่าพระสงฆ์จะต้องใส่นุ่งห่มสีอะไร
แต่ต้องไม่ใช่สีฉุดฉาด
โดยหลักคำสอนที่นำมาใช้คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
อดีตพระยันตระบอกแบบนี้งงอะไรไหมคะ?
งงครับเพราะว่าจริงพระสงฆ์ก็ต้องห่มผ้าไตจีวร

อยู่ในพระไตรปิดกนะคะ

ใช่จริง นะคะท่านบอกว่าครั้งนั้นท่านถูกกลั่นแกล้ง
เพราะจุดอ่อนของพระคือศรีกาจำได้ไหม
ที่มีข่าวว่าไปทำศรีกาท้องนะคะ
ท่านบอกว่ายืนยันเลยว่าท่านเนี่ยถูกการเมืองแทรกเพราะว่าทำอะไรเด่นเกินเด่นเกินจะเป็นภัยไง
จุดอ่อนของพระคือศรีกาแล้วก็เงิน
สำหรับศรีกาที่เคยมีข้อพิพาทกันยอมรับว่ามีตัวตนจริง
และบุคคลนั้นเป็นลูกศิษย์ของท่านมาก่อน
บัตรดังกล่าวเนี่ยคือลูกศิษย์เป็นคนถือไว้ยืนยันว่าไม่เคยไปอาบอบนวดมาก่อนนะคะ
แล้วการกลับไทยครั้งนี้เพราะว่าคิดถึงแผ่นดินแม่มาตุภูมิแผ่นดินไทยค่ะ
ถึงญาติโยมโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาที่แยกย้ายไปอยู่ตามวัดสำนักสงฆ์ต่าง
ทีนี้ถามว่าตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนอยู่ที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
จะอยู่สองคืนหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่จังหวัดปฐุมธานีและ
กลับกลับสหรัฐไหมหรือว่าจะอยู่ไทยยาวเลยกลับค่ะ
ขับอเมริกาเหรอ ใช่ท่านตั้งสำนักสงฆ์ที่นู่นด้วยนะคะ
ใช่ฮะ กลับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องถึงพี่ศรีแล้วนะคะ
และตอนนี้คือยังไม่มีท่าทีจากทางสำนักพุทธทางมหาเถรใดๆทุกสิ้น
พี่ศรีพี่ศรีเตรียมจะร้องแล้วค่ะ

ใช่ค่ะ นะคะ
เดี๋ยวผมมีทั้งท่าทีจากสำนักพระพุทธศาสนา
แล้วก็มีท่าทีจากพระพยอม
พระพยอมถามเลยถามดังกับสังคมเลยนะครับ
ผ่านผ่านไปถึงอดีตพระยันตะถามว่า
ท่านเป็นนักบวชศาสนาไหนรัฐธิไหน
แล้วพระพยอมยังมารื้อความหลังให้ฟังด้วยนะครับว่า
พระอดีตพระยันตระนั้นทำอะไรไว้บ้าง
พระพยอมกรยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับ
ระบุว่าการที่พระกราบไหว้อดีตพระยันตระนั้นไม่ได้ผิด
ไม่ได้ผิดกฎหมายข้อไหนแต่ผิดจารีสประเพณี
เพราะขนาดพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยยังไม่ให้พระสงฆ์ก้มลงไปกราบเลย
จึงไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะฮะขณะนี้
อดีตพระยันตะไม่ใช่พระภิกษุแล้วนะครับ
และคดีนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

พระยันตระนั้นขาดจากความเป็นพระภิกษุตั้งแต่ตอนนั้น

คาดว่ามาเช็คเรตติ้งพระพยอมว่างั้นนะฮะ
ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยยังมีคนศรัทธามากน้อยแค่ไหน
ฟังพระพยอมหน่อยครับ เมืองไทยเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัว มีพระไปกราบไหม ไม่มี แล้วยันตะในเหนือเมฆมาจากไหน แต่ว่า เมืองไทยเราคำเนียมธรรมเนียมเรื่องว่าใครสูงใครต่ำเนี่ย มันชัก
จะ drop ลงไประหว่าง ประเพณีธรรมเนียม กับความเลื่อมใสศรัทธาส่วนตัว แยกกันไม่ออก

ถ้าแยกว่า อดีตเคยเป็นครูบาอาจารย์
สัญญาอะไรไปรู้เนี่ยเขาไม่มีแล้ว เขาไม่อยู่ในคณะสงฆ์แล้ว

เขาอยากจะมาเช็คเรตติ้งดู
ก็ยังพอจะกลับมาฟื้นฟู
ศรัทธามวลชนได้เหมือนเดิมไหม

พระพยอมยังรื้อฟื้นความหลังให้ฟังด้วยบอกว่า
อดีตพระยันตราเนี่ยชอบเป็นหลายอย่าง
เป็นฤษีบ้างเป็นพรามบ้างนะครับ
เคยบอกด้วยว่ามาจากเนปาน
แต่ก่อนนี้ผู้หญิงเดินตามพระยันตระเยอะเลยเพราะเขาหล่อ
แล้วเคยมาที่วัดสองครั้งมีคนมาทำบุญตักบาทสักสองหมื่นคนได้ โอ้โห
ตอนที่เขามาที่วัดเนี่ยสิบโมงแล้วยังไม่ตื่นมาบินทบาท
บอกว่านั่งสมาธิแต่มีลูกศิษย์วัดคนหนึ่งบอกว่ากลางคืนไปเที่ยวมา

พระพยอมก็เลยตัดปัญหาตอนนั้นคราวหลังไม่ให้มาแล้วนะครับ
แล้วก็มีลูกศิษย์ของอดีตพระยันตะเนี่ยมาด่า
พระพยอมบอกท่านมีอคตินะ
เอามาดูท่าทีจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับ
นายสิบบวรแก้วงามท่านรองผู้อำนวยการนะฮะ
บอกว่าสำนักพุทธมอบหมายให้สำนักพุทธประจำจังหวัดต่าง
โดยเฉพาะนครศรีธรรมราช
ทำไมอะ นครศรีธรรมราชเป็นบ้านเกิดของอดีตพระยันตระ ใช่ค่ะ

แล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีเอาแล้วที่นี่ทำไมอะลืมหลาย
หลายคนลืมที่นี่เป็นวัดที่อดีตพระยันตระ
เคยจำพรรษาอยู่ไง อ่า ดังตรงนั้นแหละ
ให้ตรวจสอบว่าภาพพระที่ปรากฏไปไหว้เนี่ย
ไปไหว้ไปกราบพระยันตาเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหน
แล้วก็ตรวจสอบว่ามีรูปไหนไปไหว้บ้าง
แล้วเจ้าคณะจังหวัดก็ดำเนินการตามกระบวนการวินัยสงฆ์ต่อไปซะ

ก็คือทำได้ประมาณนี้
ธรรมวินัยแต่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ